ปิดที่หน้าร้านขายของชำร้านหนึ่งที่
จังหวัดเชียงรายมีพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
ก็ขี่จักรยานยนต์มาก็จอดเอาไว้เนี่ยนะ
คนร้ายมาถึงเนี่ยเข้าไปคล่อมแล้วก็ขี่
รถเข้าออกไปเลยแต่ว่านุ่มคนนี้เขาไม่ยอมนะฮะ

นี่ค่ะคือมันเป็นทางโค้งพอดีนะครับ
คือน้องเนี่ยคือตามไปจนแบบคนร้ายเนี่ยรถมันล้มลงเลยนะฮะ
แต่สุดท้ายต้องยอมปล่อยนะฮะตามต่อไม่ไหวครับ
เพราะคนร้ายเนี่ยชักมีดออกมาขู่ โอ้โหนี่ฮะ
ผู้ที่เป็นเจ้าของรถคือน้องพานุวัฒน์ขัตติยธรรมนะครับ
อายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาปวสปีหนึ่งนะ
กไก่สฤษีหนึ่งหกสองเก้าเชียงรายนี่ฮะ
นี่น้องพานุวัฒน์นะครับเดี๋ยวฟังหน่อยเหตุการณ์ในกล้องเนี่ยตรงเนี้ย

ขี่รถมอไซค์มาจอดไว้เสียบกุญแจคาไว้แล้ว
ไปถ่ายเอกสารกับซื้อของในร้านครับ
แล้วออกมาโจรก็ข้ามมาครับแล้วก็มาควบมอไซค์ผม
ผมเลยวิ่งตามแล้วก็จับท้ายรถได้พอดีแล้ว
ไปถึงตรงนู้นโดนลากไปจนถึงเสาไฟฟ้าครับ
โจรก็ทำรถล้มแล้วโจรก็วิ่งหนีไป

ก็โจรก็ชักมีดออกมาผมเลยวิ่งกลับมาข้างบน
แล้วก็มันก็ครอบมอไซค์ผมขี่ออกไป
มอไซค์รถเวฟสีดำแดงครับเขาพูดว่าไปครับ
เขาก็เอามีดไล่ตามผมมาผมเลยวิ่งออกมาแล้ว
เขาก็ขับรถมอไซค์ผม ขับรถมอไซค์ผมขึ้นแล้วขับรถออกไปครับ
มันเอามีดมาขู่ ก็เลยต้องต้องยอมนะฮะตามต่อไม่ได้
คือในมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าน้องพนุวัฒน์ก็ถือว่าโชคดีด้วยคือ
ทุกผู้ชมครับคือน้องเขาต้องเขาก็พยายามที่จะเอารถเข้าคืนเต็มที่
จังหวะนั้นไปเสียบกุญแจไว้ตอนที่ลงไปที่ร้านด้วยนะครับ
นี่เป็นแผลถลอกปอกเปิดแบบเต็มตัวเลยนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นสองตุลาคมนะครับ
ขายของชำแถวถนนชุมชนดอยพระบาทตะมนต์รอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
คนร้ายเนี่ยมากันสองคน
ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟนะคือชาวบ้านบอกจำสีกับทะเบียนไม่ได้
มาจอดอยู่แถวแถวหน้าร้านนั่นแหละแล้วพอน้องพนุวัฒน์เขาขี่รถมาแล้วเขาลงจากรถไปเนี่ย
สงสัยมันคงดูอยู่ว่าคันไหนแบบเสียบกุญแจคาไว้
คอยสังเกต ใช่ค่ะ เห็นไหมเมื่อกี้แป๊บเดียว
อีกคนนึงเนี่ยก็ขี่รถตามพวกไปแล้วก็พากันหลบหนีไป
สองคนนะฮะ เป็นผู้ชายสูงสักร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
พูดไทยนะแต่สำเนียงไม่ค่อยชัดนะเท่าที่เขาได้ยินตอนที่มีการพูดคุยแล้วก็ไล่กันอะไรกันกับเจ้าของรถนะครับ
สวมรองเท้าแตะสีแดงสวมแจ็คเก็ตสีดำอีกคนนึงเนี่ยเห็นหน้าไม่ชัดนะฮะ อ่า
นี่ฮะนี่คือคนที่ขึ้นมาคร่อมรถของน้องพนุวัฒน์แล้วก็ขี่ของเขาไปเลย นี่ฮะเนี่ยมันมองมองอยู่ปุ๊บ ค่ะ
เห็นมีกุญแจขึ้นปุ๊บไปเลย ใช่ครับเร็วจริงเลย นะคะ